เมื่อคืนนี้ค่ะมีช้างป่าเขาอ่างรืนัยลงมากินมะม่วงของชาวบ้าน
แต่ปรากฏว่าไปเจอคุณตาอายุหกสิบสี่ปีกำลังเก็บมะม่วงอยู่พอดี
คุณตาก็ตกใจช้างช้างก็ตกใจคุณตาแต่โอ้โหช้างก็เอางวงรัดร่างคุณตาค่ะ
แล้วก็ฟาด แล้วก็กระทืบซ้ำแล้วก็ลากร่างของคุณตาไปเสียชีวิตเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้เองนี่ค่ะตำรวจสพท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ได้รับแจ้งค่ะว่ามีคนเสียชีวิตอยู่นะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
ก็ต้องอุ้มร่างมาร่างผู้เสียชีวิตที่ป่าริมอ่างเก็บน้ำ
ที่บ้านหนองเรือหมู่สิบอำเภอท่าตะเกียบนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายเฉลิมพลสุขทวีอายุหกสิบสี่
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านหนองเรือเสียชีวิตอยู่ในสวนมะม่วงค่ะ
สภาพศพคือช้ำไปทั้งตัว กระดูกหักทั้งตัวเลยค่ะ
แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนกระโหลกเศษมันสมองเกลื่อนพื้นค่ะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะพอไปดูจากร่องรอยอะค่ะ
คาดว่าช้างป่าน่าจะตกมันแล้วก็กำลังกินมะม่วง
มะม่วงก็กลิ่นกำลังหอมนะคะมะม่วงสุก
มาเจอนายเฉลิมพลกำลังเก็บมะม่วงอยู่พอดี
คือช้างก็ตกใจ ช้างกลัวคนจะมาทำร้ายคนเองก็ตกใจช้าง
ช้างก็เลยคาดว่าเหมือนกับเอางวงรัดนะคะแล้วก็ฟาดไปกับต้นไม้
แล้วก็ลากร่างไปแล้วก็กระทืบลากร่างไปเป็นสิบเมตรอะ
จากการตรวจสอบคาดว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ก็คนในพื้นที่ก็มาช่วยงานศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตเองเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ

ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางหนูจิ๋วสุขทวีอายุหกสิบเอ็ดนะคะ
บอกว่าได้คุยกับสามีครั้งสุดท้ายก็คือ

แต่เอ๊ะหายไปนานผิดปกติ

อาจจะแบบไปดูรอบดักปลาก็เลยไปนาน
แต่มันนานผิดปกติก็เอกใจ
บอกคนในพื้นที่บอกคนในบ้านว่าเออช่วยกันตามหาหน่อย
พอตามหาเท่านั้นแหละก็ต้องโอ้โหตกใจสิคะ

สวนมะม่วงห่างจากบ้านไปสามกิโล

คือที่ผ่านมาเตือนสามีตลอดว่าให้ระวัง
เพราะช้างก็จะลงมากินอะไรแถวเนี้ยบ่อยภรรยาบอกว่าก็มีลางบอกเหตุเหมือนกันนะคะ
คือฝันค่ะฝันเห็นพ่อสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว
มาชวนสามีไปอยู่ด้วยแล้วทั้งคู่ก็พากันเดินจากไป
แล้วสุดท้ายสามีมาเสียชีวิตจริง
ฝันว่าแก ญาติของแกที่เป็น น้าชายที่ตายไปหลายสิบปีแล้ว
แล้วก็พ่อแกตายไปนานแล้วมาพาแกไปพาแกไปเดินเดินเดิน
เดินกันไปสามคนก็อยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลหน่อย
เพราะมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยค่ะมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อย
แต่ก่อนนี้คิดว่าโอ้เห็นแต่เฟสเห็นแต่เขาลงมาบ้นนั่น
มันได้เอาอีกแล้วอันนี้มาฝึกกับตัวเอง ใจสลายเลย
ด้านพี่ชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายคำมูลสุขทวีอายุหกสิบหกปี
บอกว่าพอไปเห็นศพน้องชายเนี่ยนะโอ้โหมัน สลดใจมากนะคะ
สภาพร่างกายคือแหลกเละค่ะสงสารมากอายุมากแล้ว
ไม่น่าจะมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าปกติแล้วก็ระวังช้างป่าอยู่ตลอด
รับว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนในพื้นที่นะคะ
ก็พอไปก็ไปเจอรถซาเล้งแกจอดอยู่กับถนนที่เขาเข้าไล่เขาน่ะนะ

ว่าก็ไปเจอศพสภาพศพนี่หัวหัวอยู่เปขนาดนี้แล้วหัว มีบาดแผลตรงไหนอะไรไงบ้าง ข้างหลัง สมองกองอยู่นี่ ตากระเด็นออกสองข้าง
รอยมันยกยกคนขึ้นหรือยังไงก็ไม่รู้
ก็โดนเอาต้นไม้ต้นต้นมะม่วงแตก
ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านหนองเรืออำเภอท่าตะเกียบ
ผู้ใหญ่สมจิตศรีบุญชัย

เป็นคนแรกเลยค่ะในพื้นที่ตรงนี้นะคะ

ที่ผ่านมาก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านอื่น
ตอนนี้ก็เลยต้องแจ้งเตือนขอความร่วมมือกับคนในพื้นที่ว่า
ต้องระวังไม่ให้ออกไปหาพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็จะป้องกันให้มากขึ้นไม่ให้เกิดเหตุซ้ำค่ะ ก็เมื่อเช้าก็ให้ประชา
ด้านหัวหน้าชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังช้างป่า

เขาอ่างรืนัยนายอเนกวงศาบอกว่าจากการสำรวจเนี่ยนะคะ
ช้างป่าตัวที่ก่อเหตุเป็นช้างในเขตพื้นที่เขาเรียกกันว่าช้างพื้นถิ่น
ที่ยังไม่กลับเข้าฝูงเห็นบ่อยค่ะเวลามาหาอาหารก็จะมีอยู่สองตัว
เป็นช้างวัยรุ่นชอบเนี่ยลงมาหาอาหารแถวตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกนะคะ
คือทางเขตเนี่ยประชาสัมพันธ์บอกชาวบ้านตลอดว่าถ้าเจอช้างต้องปฏิบัติตัวยังไง
โดยเฉพาะถ้าเจอช้างให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่อย่าไปไล่ช้างด้วยตัวเอง
อาจจะเกิดอันตรายแต่เหตุการณ์ช้างทำร้ายคนมันเกิดจากหลายปัจจัยนะคะ
ที่บอกว่ามันอาจจะเกิดเพราะว่าช้างมีอะไรมาทำให้ช้างกดดันอะ
หรือ อากาศร้อนหรืออาจจะหิวหรือไม่ก็อาจจะหวงอาหาร
เป็นแหล่งอาหารของตัวเองแต่ดันไปเจอคนตรงนั้นพอดีอะไรแบบนี้
หากินแล้วเจอชาวบ้านเขาเขาไล่มาไล่มาแล้วก็มามาเจอตรงเนี้ย
เจอมะม่วงพอมาเจอปุ๊บก็เจอคนนี้แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้ไล่เขาหรือเปล่า
เขาอาจจะใส่เลยก็อาจจะทำร้ายคนนี้เลยอะไรอย่างนี้
เวลามีแจ้งแจ้งเราเวลาเจอช้างเหลี่ยไปทำผลักดันเองอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้แจ้งเจ้าที่เพราะว่าการการที่ชาวบ้านจะไปฝากเอง
ไม่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำอันตรายครับผม
เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะวิธีเอาตัวรอดนะคะถ้าเจอช้างป่านะคะ
ถ้าเห็นช้างในระยะประมาณห้าสิบเมตร ถ้าเป็นช้างป่าแล้วมีอาการหูกาง
หางสะบัด อันนั้นคือช้างเครียดแล้วนะคะนี่นะคะ
วิธีการป้องกันตัวก็คือให้เราอยู่นิ่ง
ย่อตัวเล็กน้อยอย่าละสายตาแล้วก็ค่อยเดินถอยออกมา
ก็จะปลอดภัยจากช้างป่าอันนี้คือเห็นในระยะไกลหน่อยนะคะ
ครับแต่ถ้าเจอระยะประชิดตัวเนี่ยนะโอ้โห
เจ้าหน้าที่บอกเลยว่ามันก็สุดวิสัยมันก็อันตรายจริง
ระยะประชิดตัวคือคือไม่รู้จะหนียังไงแล้วอะ
ครับ อ๋อ อืม อ่าก็ต้องระมัดระวังกันไว้นะครับ ค่ะ